เราพูดกันมาเยอะนะคะแต่ว่าการขจัดปัญหาทุจริตให้หมดไป
จริงแล้วนอกจากการทำงานขององค์กรอิสระแล้วเนี่ย
ประชาชนอย่างเราเราเองก็ต้องไม่เฉยเมยไม่นิ่งเฉยด้วย

เพราะการต้านทุจริตมันเริ่มได้ที่ตัวเราค่ะ
อย่างในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ปีนี้เนี่ยมีหลายคดีนะคะ
ที่เป็นคดีใหญ่ที่กำลังจะเดินทางมาถึงบทสรุป
จะมีคดีอะไรบ้างไปติดตามกันค่ะ
ทว่ายังมีเบาะแสสำคัญที่สอดพิรุธว่า
สัญญาข้าวกับบริษัทจีนสี่สัญญาหลัง
มูลค่ากว่า เก้าหมื่นหกพัน ล้านบาท อาจเป็นสัญญาปลอม
เพราะไม่มีการส่งเงินมาไทยและไม่มีการส่งออกข้าวให้บริษัทดังกล่าว
ส่วนแคชเชียร์เช็ค สี่สิบหก ฉบับวงเงินกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท
ที่อ้างว่าเป็นการชำระจากบริษัทจีน
แท้จริงแล้ว สี่สิบ ฉบับมาจากสยามอินดิก้า
ล่าสุดปปชได้แจ้งข้อกล่าวหาแก่ผู้เกี่ยวข้อง เจ็ดสิบเอ็ด ราย
รวมทั้งนายทักษิณนางสาวยิ่งลักษณ์และนางเยาวภา
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการไต่สวนข้อเท็จจริง
คดีสำคัญที่กระทบต่อภาพลักษณ์รัฐบาล
คือคดีทุจริตการจัดซื้อถุงมือยางขององค์การคลังสินค้า
วงเงินกว่าแสนล้านบาท โดยข้อกล่าวหาว่าเป็นการจัดฉากทำสัญญาลวง
ผลสอบสวนของคณะกรรมการภายในและปปชพบว่า
พันตำรวจเอกรุ่งโรจน์พุทธิยาวัฒน์อดีตรักษาการผู้อำนวยการอคสพร้อมพวก
เอื้อประโยชน์ให้กับเอกชนรายหนึ่งทั้งที่ไม่มีคุณสมบัติ
และยังจ่ายเงินค่าถุงมือไปแล้ว สองพัน ล้านบาท
เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาปปชได้สอบสวนข้อเท็จจริงแล้วเสร็จ
พบการกระทำความผิดและเตรียมแจ้งข้อกล่าวหา
ปิดท้ายที่คดีที่ปปชได้ไต่สวนและชี้มูลความผิดไปหมาดๆ
คือคดีบุกรุกป่าของนางสาวปารินาไกรคุปต์ สสพรรคพลังประชารัฐ
ที่อยู่ระหว่างการหยุดปฏิบัติหน้าที่หลังสารรับคำร้องของปปช.
คดีนี้มีมูลเหตุจากการครอบครองที่ดินทำฟาร์มเลี้ยงไก่ในพื้นที่ป่าสงวน
และกระจายการถือครองโดยอาศัยชื่อบุคคลอื่น
โดยละเลยการปฏิบัติตามกฎหมายปฏิรูปที่ดิน
และแม้หากปฏิบัติตาม นางสาวปรินาก็จะไม่มีสิทธิ์ครอบครอง

ตอนนี้คดีอาญาที่ดำเนินคดีโดยกรมป่าไม้ยังอยู่ในชั้นอายการ
ส่วนกรณีฝ่าฝืนจริยธรรมต้องจับตาการพิจารณาของศาลฎีกาเร็ว
นี้ สนับสนุนโดยกองทุนปปช.